คู่จิ้นหลบไปนับประพาคี
คู่จิ้นคู่ใหม่อันนี้ไม่ใช่คู่จิ้นแล้วนะฉันว่า

ชื่อมามโหลานมากเลยนะจุดนี้
คินหลบไปอัครประพาเข้ามา อัครประภาเป็น ถูกต้อง

ซิ่งค่ะ

ต้องบอกว่าชัดเจนขึ้นเรื่อยแล้วสำหรับคนตรงคนใจแบบแพทย์

อ่านข่าวเขาแล้วต้องทำท่านักเลงนะรู้สึกว่ามีความแบบว่าเป็นผู้หญิงแบบตรง
ความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงสาวอารมณ์ดีแถมยังเป็นลูกกระตันยูอย่างแพทย์ณปภานะครับ
กับคุณเบ้น อัครกิจวรโรจเจริญเดชอุตายนามสกุลยาวๆหรือว่าคุณเบ้นเรสซิ่งนะคะ
ดอลแห่งวงการบิ๊กไบท์ค่ะล่าสุดเนี่ยสาวแพทยอมใจอ่อนนะ

ลงรูปคู่กับหนุ่ม เบ้นในอินสตาแกรม นะส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รูปนี้ไงโอ้
แม้ว่าจะเห็นแค่ด้านหลังแต่ข้างหลังมันเขียนชื่อไง

ก็ไปตีแบตด้วยกันนะคะก็ทำเอากองเชียร์เฮียเบ้นกับซ้อเล็ก

ซ้อกองเชียร์ก็เรียกแพทย์ว่าซ้อเนี่ย

คือก่อนหน้านี้แม้ว่าแพทย์จะมีข่าวกับโตโน่งโตโน่อะไรว่ากันไป
คุณเบ้นไม่เคยสะเทือนไม่เคยเซไม่เคยหมดกำลังใจ
ซึ่งก็ไม่น่าจะเกินความคาดเดาว่ามาจากชื่อของ